ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าช็อกกันเลยนะคะ
ทั้งคนที่กำลังไลฟ์สดอยู่แล้วคนที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เป็นเรื่องของแอดมินเพจแมวดังที่ชื่อว่าทูลหัวของบ่าว
โอ้โหนี่เป็นเพจดังเลยนะคะเขากำลังไปไลฟ์นะคะ
ช่วยหมูป่าฝูงหนึ่งซึ่งมันถูกทิ้งอยู่ในตึกร้าง
แล้วก็ถูกสุนัขจรจัดเนี่ยมารุมกัดกินก็จะไปไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ปรากฏว่าจังหวะที่แพนกล้องไปเนี่ยนะคะไปเจอภาพที่ไม่น่ามอง
ไม่น่าที่จะเกิดขึ้น เป็นคนที่เปลือยสองคนกำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่
ไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ หมูป่าพวกนี้นะคะ
เป็นหมูป่าจริงๆนะแจกฟรีนะแจกฟรี
สำหรับคนที่จะเอาไปเลี้ยงดูนะ เนี่ยมีคนจรจัดอยู่
โอ้ใช้ชีวิตเหมือนลุงเลย โอ้โห นอนฟังเพลง หมูนอนฟังเพลงนะคะ
อู้ตายสมาร์เตอร์ ตายแล้วเมื่อกี้นี้ มีใครเห็นไหมมีคน มีคน โป๊อยู่ นะคะโอเค

นี่นะคะ ไม่ดีเลยอะขอโทษนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคือถ้าดูไลฟ์สดอยู่แล้วเจอแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
คือพอเธอไปเห็นแบบนี้คือแต่พอรู้ความจริงแล้วยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่ค่ะ
คนในพื้นที่บอกว่าที่เธอเห็นเป็นผู้หญิงสติไม่ดี
ที่อาศัยอยู่ตึกล้างตรงนี้แหละแล้วก็ถูกผู้ชายแวะเวียนมาหาเพื่อมีเพศสัมพันธ์ทั้งวัน
วันละหลายรอบตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย
หญิงสาวที่สติไม่ดีก็ได้เงินจากการถูกกลุ่มชายเวียนเข้ามาใช้บริการครั้ง สิบ บาท ยี่สิบ บาท หรือ ห้าสิบ บาท
เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบสุดช็อกสุดสะเทือนจริงนะคะ
ก็เลยมีการแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะตำรวจเนี่ยคือมีข้อมูลของผู้หญิงคนนี้ทั้งหมดนะคะ
ตำรวจบอกว่ารู้ว่าเธอชื่อแดงอายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่ในพื้นที่มา สี่ห้า ปีแล้ว
เสพยาจนสติไม่เหมือนเดิมแล้วก็เคยก่อเหตุเผาบ้านตัวเองจากการติดยา
ที่บ้านเนี่ยไล่ออกมานอนข้างถนนก็มีการประสานช่วยเหลือเบื้องต้น
นำตัวไปโรงพยาบาลตรวจหาโควิดก่อนนะคะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ไร้ที่พึ่งจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ช่วยเหลือแล้วนะคะนางเสาแดงค่ะเอาตัวไปดูแลที่ศูนย์ตรวจร่างกาย
แล้วก็พยายามติดต่อญาติเพื่อที่จะรับตัวเธอไปดูแลนะคะ
ผลการตรวจโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นลบนะคะก็เอาไปตรวจเรื่องของสุขภาพทางจิตเวช
ครับ ก็ปรากฏว่าแพทย์แจ้งว่าไม่มีอาการป่วยทางจิตเวชแต่อย่างใดนะคะ
นางสาวแดงบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าเธออยู่ที่บ้านร้างแห่งนี้มาปีนึงแล้ว
ไม่ตรงกับที่บอกแอดมินเพจทูลหัวของบ่าว่าอยู่มา สี่ห้า ปี
อันนี้พูดไม่ตรงกันนะคะแล้วเธอบอกว่าเธอทำอาชีพเป็นเด็กเสิร์ฟ
แต่ช่วงโควิดไม่มีงานแล้วยืนยันว่าไม่มีใครแวะเวียนเข้าไปหาเธออย่างที่เป็นข่าว
แล้วก็ไม่มีแฟนนะคะพอมีหน่วยงานมาช่วยเหลือก็ดีใจ
แล้วคิดว่าจะกลับบ้านจะไม่ไปอยู่หรอกค่ะที่ศูนย์ไร้ที่พึ่งพิงอะค่ะ ครับ
อยู่ตรงนั้นมีใครมาหาเราบ้าง หรือว่าอยู่คนเดียว
มีใครแวะเวียนไปหาเราบ้างไหม อืมโทษนะคะที่เขาบอกมีผู้ชายหรืออะไรแวะเวียนเข้าไป
นี่นี่มีไหมคะพี่ ไม่มี ทำไมชาวบ้านเขาบอกว่ามีผู้ชายไปหาเราบ่อยเลย
นี่แหละค่ะก็กลายเป็นว่าไปเจอเรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่านะคะ
ส่วนหมูกับสุนัขเนี่ยพบว่ามีหมูยี่สิบตัวนะคะสุนัขห้าสิบตัว
ทางอำเภอพระสมุทรเจดีกับเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอพระสมุทรเจดีก็จะ
เอาหมูกับสุนัขจรจัดไปปล่อยเอาไว้ในที่ที่เหมาะสมต่อไปค่ะ ครับ